เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้มีความซึ้งเล็กค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามีภรรยา
คือภรรยาตายจากไปแล้วแต่ก็ให้ตลับเมตร
เหมือนกับว่าให้กับสามีตั้งใจทำงานนะ
สามีเขารักตลับเมตรนั้นมากแล้วก็รักภรรยามาก
ปรากฏว่าไปเดินไปเดินตรงสะพานเรียบชายหาดนะคะ
ตลับเมตรนี้มันตกลงไปโอ้โหเขาไม่คิดชีวิตเลย
รีบกระโดดลงไปเพื่อไปงมตลับเมตรที่เมียเคยให้ไว้
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพตอนนั้นน้ำมันลงตัวเขาเป็นยังไงดู
ค่ะ ป๋าลงไปทำอะไรเนี่ยป๋า ป๋าลงทำอะไรป๋าลงทำอะไร สลับแม่ผมร่วงแล้วก็เบียร์
เมียเมียเมียผมตายด้วย

ไปแล้ว ไม่ตกเหรอ ครับ เสียดายอะป๋า สามร้อยห้าสิบ
โอ้โหเนี่ยค่ะคือเป็นเลนเป็นโครนเลอะทั้งตัว

แต่โชคดียังไม่ทันจมลงไปมีคนช่วยไว้ได้ทัน
ใช่คนช่วยคือเจ้าหน้าที่สาธารณภัยเทศบาล
เมืองบ้านสวนแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรมชนบุรีนะคะ
ต้องเอาเชือกโรยลงไปอย่างนี้แล้วไปมัดตัว
แล้วก็ดึงนายนบพรพ่วงรักษาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นมา
นายนบพรเขาเป็นช่างเหล็กค่ะคือเป็นคนบางละมุง
ก็ขึ้นมาทุลักทุเลใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็นั่งคุยกับคุณนพพร
ก่อนที่เขาจะโดนดึงขึ้นมานะโอ้โหยังเป็นห่วงตลับเมตรล้าง

นี่ไงนี่ไงคือตอนขึ้นมาคุยเนี่ยก็เลยได้ฟังประวัติที่มาที่ไป
เกี่ยวกับเจ้าตลับเมตรที่เขารักนักรักหนา
คือทีแรกเขาก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเขาก่อนนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังไอ้ที่ผมตกทะเลไปเนี่ย
ผมเนี่ยมาเดินเล่นสะพานใหม่เรียบทะเล
แล้วผมเนี่ยถือตลับเมตรก็ดึงเล่นไปมาดึงเล่นไปมา
จู่มันตกมันหลุดมือแล้วมันตกลงไปในทะเล
ผมเนี่ยกระโดดตามออกไปจะเก็บโดยไม่ได้นึกถึงเลย
ว่านั่นน่ะสะพานนั่นน่ะพื้นทะเล

อันนี้เป็นเหมือนกับหัวใจเลย

ให้ผมได้ใช้ทำมาหากินก่อนที่เมียผมจะตายจากกัน
นี่เขายังทำท่าตอนที่ดึงตลับเมตร เล่นให้ดูอยู่เลยนะ ครับ
จริงราคามันก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่
หาซื้อใหม่ได้ สามร้อยห้าสิบ บาท
แต่เขาบอกว่ามันมีคุณค่าทางใจผมเหลือเกินค่ะ